ในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่พี่ชาคริสแย้มนาม
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเริ่มรับบทบาทของคุณพ่อหนักขึ้นแล้วนะคะ
เพราะไหนจากจะทำงานในวงการบันเทิงบ้านเราทำงานในวงการบันเทิงต่างประเทศ
รวมไปถึงตอนนี้เนี่ยยังต้องดูแลลูกชายตัวน้อยอย่างน้องโพด้วย
โดยเจ้าตัวขอบอกนะคะว่ายังพร้อมที่จะสู้เพื่อลูกและครอบครัว
เพราะว่าลูกคือผู้เติมเต็มให้ชีวิตสมบูรณ์
ก่อนจะอัปเดตว่าทายาทตัวน้อยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากเลยล่ะค่ะ
เหมือนเขารู้ว่าเวลาวันที่เราจะบินอะไรอย่างนี้
เขาเขาก็จะร้องไห้แล้วเขาจะแบบเบะปาก
แบบว่าคือเขาจะมีพฤติกรรมแปลก
พอเรากลับมาคือได้ยินเสียงเราปุ๊บ

แบบว่าเมื่อไหร่จะมากอดมาอุ้มเขาสักทีอะไรอย่างนี้

แล้วก็พยาบาลทุกคนแล้วก็ผู้ใหญ่

มันรู้สึกอบอุ่นมีความเป็นครอบครัวมา

มันก็มีความอบอุ่นที่เข้ามาทดแทนในเรื่องของความรักของครอบครัว
ที่มันมาเติมเต็มก็ต้องขอบคุณลูก

ต้องบอกว่าลูกถือว่าเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้ชีวิตครอบครัว

ใช่ค่ะไปดูต่อกันที่ดาราคนนี้กันบ้างดีกว่า
น้องหญิงหญิงสรุชานั่นเองค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเธอเนี่ยฮอตมากทั้งเรื่องงาน